เป็นมิจฉาชีพที่จะไปหลอกผู้สูงอายุ
ทั้งเป็นชาวบ้านทั่วไปแล้วก็เป็นพระสงฆ์เออ

พระสงฆ์รูปนี้ก็หลงเชื่อทำไป

สุดท้ายปวดฟันคุณผู้ชมปวดฟันไปหาหมอคุณหมอพบว่าโอ้โหฟันปลอมทั้งนั้นต้องถอนออกทั้งหมดสิบซี่ด้วยกันนะฮะ
พระท่านทนไม่ไหวท่านปวดเหลือเกิน
ทันตแพทย์ต้องออกมาเตือนว่าระวังกันด้วยมันอันตรายมากเหลือเกิน
พระพิสุขสงฆ์สูงอายุรูปหนึ่งอยู่ที่แก่งคอยมีอาการปวดฟันอย่างหนัก
มาให้ช่วยรักษาเมื่อเอ็กซาเรย์ดูพบว่ารากฟันถูกทำลายอย่างหนัก
สาเหตุจากการใส่ฟันปลอมเถื่อนครอบเอาไว้แบบติดแน่นมาก
จนเนื้อของฟันแท้ถูกทำลายต้องเริ่มรักษาด้วยการถอนทิ้งถึงสิบซีกด้วยกันนะครับนะฮะ
ทันตแพทย์พระเด็จบอกกับทีมข่าวว่านอกจากพระรูปนี้ยังต้องรักษาแล้ว
ยังมีผู้เสียหายอีกหลายคนครับที่ตกเป็นเหยื่อของแก๊งทำฟันปลอม
กำลังระบาดออกอารวาสอย่างหนักในพื้นที่สระบุรีแล้วก็จังหวัดใกล้เคียง
ตอนนี้เขาไปตะเวนหาเหยื่อเป็นผู้สูงอายุจะเป็นพระจะเป็นชาวบ้าน
หวานล้อมพูดจาให้หลงเชื่ออย่างนั้นอย่างนี้มันถูกนะทำกันไหมอย่างนั้นอย่างนี้
มีคนหลงเชื่อเยอะเหมือนกันลักษณะมันเป็นยังไงไปฟังคุณหมอครับ
ลักษณะของฟันปลอมประเภทนี้เนี่ยเขาทำติดแน่นในช่องปากนะครับ
ซึ่งการที่จะออกก็คือต้องผ่าออกนะครับ
ใน ลักษณะแบบนี้เนี่ยเราจะเจอค่อนข้างเยอะในต่างจังหวัดนะครับ
โดยลักษณะของหมอเถื่อนพวกนี้เขาก็จะไปตามหมู่บ้านนะครับ
โดยเฉพาะใช้พระเนี่ยนะครับ เป็นเหมือนกับเป็นตัวอย่างหรือเป็นแบบนะครับ
โดยบางที่ก็คือทำให้พระฟรีนะครับ
แล้วก็เพื่อที่จะให้คนในหมู่บ้านเนี่ยได้ทำตาม ซึ่งราคาก็ไม่ได้ถูกนะครับ
เห็นไหมคุณผู้ชมเห็นภาพเมื่อสักครู่ใช่ไหมที่เราเบอร์ภาพ
พระท่านไม่เหลือฟันเลยนะต้องถอดออกหมดเพราะเนื้อฟันแท้มันหลุดหมดแล้ว
เพราะว่ารักษณะของมิจฉาชีพคือเป็นหมอเถื่อนคือเขาเอากาวติดเข้ามาเลยแน่นมาก
ทำเสร็จมันจะสวยเลี้ยงฟันขาวเลยสุดท้ายมันก็กลายเป็นภัยคุณผู้ชมมันอักเสบครับ
คุณหมอเตือนครับประชาชนอย่าไปหลงเชื่อถ้าจะทำฟันปลอมจริง
ก็ไปปรึกษาคลินิกทันตกรรมที่มันถูกต้องทำโดยแพทย์ที่มืออาชีพที่เป็นทันตแพทย์จริง
แล้วก็สถานพยาบาลได้รับการอนุญาตอย่างถูกต้องนะเมื่อเกิดเหตุการณ์อะไรก็จะได้รักษากันได้อย่างถูกต้อง
ไม่ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพของคนที่ทำฟันปลอมไปนะครับ ระวังกันด้วยฮะ
ก็๒กลุ่มที่มันจะหลอกเด็กก็จัดฟันแฟชั่นถ้าผู้สูงอายุหรือพระก็ทำฟันปลอม